ไปดูไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นให้โชค เฮ้ยจริง จ้ะ เฮ้ย

ไปดูหน่อยนี่ไข่ตุ๋นอยู่นี่

ไม่มีมีแต่ต้นหอมไข่ตุ๋นอะไร

แต่มันคือเจ้าเต่าตัวนี้ที่ชื่อไข่ตุ๋น

นี่ครับเจ้าเต่าตัวนี้คุณยายท่านนี้เป็นคนเลี้ยงเอง
คุณป้าสว่างสวงสมบัติ
คุณป้าแกเป็นคนเลี้ยงนะแล้วเลี้ยงมาเป็นปีแล้ว
แล้วให้โชคให้ลาบอยู่เรื่อยเลยเน้น

ตรงนี้นะฮะก็คือชุมชนไซแก้วหมู่หนึ่งตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา
แล้วบ้านล่ะบ้านของคุณยายอยู่ตรงไหนอันนี้เล่าให้ฟังเป็นข้อมูลนะคุณผู้ชมนะ
บ้านเลขที่ หนึ่งสองเจ็ดทับหนึ่ง ซึ่งเป็นบ้านของคุณ ป้าสว่างนี่แหละ
เขาเล่าอย่างนี้ว่าสองงวดที่ผ่านมานี่คือถูกรางวัลนะ
เชื่อว่าพ่อเต่านี่แหละเจ้าไข่ตุ๋นตัวนี้
มาคราวนี้ก็เลยเอาแป้งมาถูไถกันอีก
แล้วป้าสว่างแกบอกว่าเลี้ยงเจ้าไข่ตุ๋นมาประมาณหนึ่งปี
การเลี้ยงถือว่าเป็นการเลี้ยงสัตว์มงคล
เต่าเขาก็เชื่อไงเป็นสัตว์มงคลที่ช่วยให้อายุยืนอะไรก็ว่ากันไป
แล้วล่าสุด ป้าสว่างแกนอนแล้วแกฝันไง
แกฝันว่าเจ้าไข่ตุ๋นมาให้โชคอีกแล้ว
ก็เลยเอาผักบุ้งมาให้ไข่ตุ๋นกินก่อน

โอ้ไข่ตุ๋นอร่อยเลยไข่ตุ๋น
อร่อยไข่ตุ๋นบอกคราวหลังขอเป็นผักบุ้งก๊อฟได้ไหม

อันนั้นไข่ตุ๋นหรือคุณคะ

มันก็กินผักบุ้งแล้วยังไงต่อล่ะ

มาขอดูผักบุ้งไหมมาขอดูไข่ตุ๋นดิ

หวังว่าจะได้โชคได้ลาบตามที่คุณป้าแกบอก
แต่จะมาจะไปไม่มีใครรู้ดูแล้วใช้ วิจารณญาณและแนะนำว่าอย่าเลยเก่งนะ
เป็นไปได้อย่าเอาแป้งไปลูบๆ ถูๆไถๆ เจ้าเต่ามันเลยสงสารมัน เออ สงสาร
อย่าลืมล้างผักบุ้งให้ไข่ตุ๋นด้วยนะ
เออมียาฆ่าแมลง ใช่ไหม อุ้ยแล้วมีกบ กินเก่งมาก

คือคางคกค่ะคุณดูตุ่มที่ตัว

มันคือคางคกสีทองที่จังหวัดปราจินบุรี

เพราะมันเข้าไปลอกคาบในบ้านของเขา

คางคกสีเหลืองตัวนี้สีทองแล้วกันนะ
มันเข้าไปอาศัยอยู่ในบ้านเลขที่สองศูนย์เก้าหมู่สี่
บ้านหนองต่างตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ชาวบ้านเนี่ยเขาจะเรียกเจ้าคางคก
ลักษณะแปลกแบบนี้ตามวรรณคดี
ก็คือนางอุทัยเทวี
นิทานพื้นบ้านของไทยเนี่ย
คุณธนทรมิ่งพาทรัพย์เจ้าของบ้านวัยสี่สิบสี่ปี
บอกว่าก่อนหน้านี้เขาเคยฝัน
ฝันเห็นกบสีทองเข้ามาอยู่ในบ้าน
จนกระทั่งเนี่ยเมื่อวันที่สิบสี่มิถุนายนที่ผ่านมา
จากกบที่เจอที่ฝัน
กลายเป็นมาเจอคางคกสีทองตัวนี้
แล้วมันเข้ามาลอกคราบอยู่ที่บ้านอยู่ในบริเวณบ้านเลย
ตัวเขาบอกว่าเอาจริงก็แปลกใจมาก

ก็เลยทำพิธีตามความเชื่อ
เอาจริงนะคางคกมันมียางนะ

มันดูแบบนอนให้เล่นสบายใจ
เกาพุงปะแป้งอะตอนคุณปะแป้งที่พุงอะ

ลิ้นคุณห่อเข้าไปอยู่ในลำคอเลยเลย
มันเหมือนมาคาแบบเอาเอาน้ำมาไหม

น่าจะหาไม่ทันน่าจะไปแล้ว

หาหมอดีกว่า หาหมอเหรอหมอดูหรือหมออะไร